ส่วนช่วงของครอบครัวบัวหลวงในวันนี้นะคะ
เรามาพูดคุยกันสดในรายการกับคุณแพทย์ภาววิทย์
ผู้ช่วยอำนวยขออภัยค่ะผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุน

พูดคุยกันถึงเรื่องของการลงทุนนี่แหละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องเจ็ดข้อความเข้าใจผิด
เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นถูกไหมคะทั้งที่บอกว่า
ต้องเฝ้าหน้าจอตลอดทั้งวันไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ในการเปิดพอร์ต
เอาเงินไว้เฉยก็ได้กำไร ได้กำไรด้วย

วันนี้เอามาที่มาฝากก็คือ เจ็ด ข้อทำไมคนยุคนี้ควรลงทุนในหุ้น อ่า

ดีค่ะอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมต้องลงทุนในหุ้น
ครับก็ง่ายๆนะครับอ่าในในยุคนี้สังเกตไหมน้องน้องมินว่า
รายได้มันไม่มั่นคงมากขึ้นเรื่อย
คนเราเดี๋ยวนี้บางทีทำงานแค่ สองสาม ปีก็เลิกทำงานแล้ว
คนเดี๋ยวนี้ ไม่ได้เลิกทำงานเปลี่ยนงาน
เปลี่ยนงานบ่อยมากอาจจะเป็นเขาบอกว่าเป็นช่วงยุค Gen Y เหรอคะ?
คนยุค Gen Y เหรอคะ ใช่ Gen โดยเฉพาะ Gen Y เปลี่ยนงานบ่อย

เงินก็ไม่ขึ้นนะเนาะ เงินมันก็ไม่ขึ้น
ใช่ พอเงินไม่ขึ้นรายได้มันก็ไม่มั่นคง
ดังนั้นเราต้องหาอะไรที่มันมั่นคงกว่า
เช่น สมมุติเราเป็นเจ้าของหุ้นอย่างเงี้ยแล้วเราถือยาวเนี่ย อืม

อย่างที่ที่บอกอะสมมติเป็นเจ้าของบริษัทยกอย่างเป็นเจ้าของเซ็นทรัลอย่างเงี้ย อืม

จนตราบเท่าที่เราถือแล้วก็ได้ปันผล
นะครับเรามาดูกันว่า เจ็ด ข้อนี้คืออะไรบ้างนะ
ข้อที่หนึ่งนะครับ เงินฝากไม่ work แล้ว

คือแบบฝักประจำที่เป็นฝักเหมือนอาคารบันไดบ้างอะไรบ้าง

สมัยก่อนดอกเบี้ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ค่ะ ตอนนี้
ตอนนี้มันตอนนี้มันแทบเป็นศูนย์นะครับ

ธนาคารเนี่ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ได้แสนหนึ่งละ เยอะนะ นั่นนั่น นั่นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเป็นดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามีถ้าทั้งชีวิตเลยนะทำได้สิบล้านเนี่ยเราฝาก ธนาคารเนี่ยเราเราได้ปีปีละล้านเนี่ยเราอยู่ได้สบายเลย แต่เดี๋ยวนี้เราสังเกตไหมดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้า เยอะนะ เยอะมาก โอ้โฮมาก สมมุติคุณมีสิบล้านเลยนะฝาก
ธนาคารเนี่ยได้ปีห้าหมื่นเองนะ แต่ถ้าเกิดมีล้านเดียวฝากธนาคารวันนี้ โอ้โห น้อยอะ
ใช่แต่ออม ในหุ้น ถ้าออม ในหุ้นค่ากินค่าอะไร อืม
เปอร์เซ็นต์อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ค่อยคุย รายละเอียดในวันหลัง อื ม
แต่ประเด็นคือออมในหุ้นเนี่ยมันมาทดแทนเงินเงินฝากแล้ว

เท่ากันใช่นะครับ อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง
ออมเงินมันไม่เวิร์คอีกต่อไปค่ะคุณผู้ชมดูข้อที่สอง

คือเงินที่มาหาเราโดยที่เราไม่ต้องทำงาน

คือแบบที่หนึ่งก็คือเราทำงานเอาตัวเราไปแลก เงิน แลกเงิน
อันที่สองก็คือเงินทำงานให้เรา

เราไปซื้อหุ้นแล้วหุ้นปันผลให้เราทุกปี

เคคนที่สามคนที่สามอ่า

คือเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย

แต่ประเด็นคือวันหนึ่งที่คุณหยุดทำงานใครจะเลี้ยงเรา
จริงไม่งั้นก็ต้องทำงานไปตลอดชีวิตจนกว่าจะตาย

ก็ไม่ไหวเนาะชีวิตหนึ่ง มันไม่ไหวไงเอ่อคือดังนั้นเราต้องหาแหล่งเงิน
ที่ถามว่าพอเราหยุดทำงานแล้วเนี่ยแหล่งเงินที่จะมาเลี้ยงเราคืออะไร
อย่างหุ้นเนี่ยสมมติ คนที่ออมในหุ้นถือหุ้นไปเนี่ย
พอเราเลิกทำงานแล้วเนี่ยไอ้ตัวหุ้นนั่นแหละ มันก็จะปันผลเลี้ยง เราแทน มา เรื่อย ๆ
ใช่ ดังนั้นแทนที่เราจะสะสมเป็นเป็นเงินเงินฝากเนี่ยเราสะสมเป็นเป็นเป็นหุ้น อืม
แล้วเราเป็นเจ้าของหุ้นแล้วสุดท้ายหุ้นเลี้ยงเรา

แล้วก็รอกินปันผลจากเงินที่สะสมมาได้ สิบเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไป
ใช่ใช่ ข้อที่สี่ข้อที่สี่ อืม
ข้อที่สี่เนี่ยยุคนี้ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของกิจการ

ใช่คือหลายคนชอบบอกว่าครั้งหนึ่งนะ
เกิดมาอย่างน้อยพอถึงจุดหนึ่งแล้วเราต้องเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง

เพื่อที่เราจะได้มีเหมือนเป็นเงินทางเลือก

คิดก็ยากแล้วว่าที่จะทำให้ไม่เหมือนคนอื่น
เหมือนคนอื่นยากแล้วทำให้มันได้ดีก็ยากเข้าไปอีก

นะครับ เอาอย่างนี้ทำไมไม่เป็นเจ้าของผ่านกิจการที่มันมั่นคงอยู่แล้ว เออ
เป็นเจ้าของเซเว่นเนี่ยเป็นเจ้าของเซ็นทรัลเนี่ยเป็นเจ้าของธนาคารเนี่ย
ก็ขอแบ่งหุ้นเข้ามาว่าอย่างนั้นซื้อมา
แบ่งหุ้นเข้ามาเราเป็นเจ้าของแต่แต่หาจังหวะซื้อดี

เราต้องมาดูว่าจังหวะไหนซื้อได้
อันนี้แหละเป็นเจ้าของกิจการผ่านคนอื่น

เพราะว่าเขาสร้างมาแล้วให้มันประสบความสำเร็จแล้ว
เราก็คือเข้าไปแบบเออขอด้วย
ใช่เขา สร้างมาให้ มั่นคงอยู่แล้ว ขอเกาะหน่อยเอ
เพียงแต่เราเนี่ยหน้าที่เราคือหาจังหวะในการเข้าซื้อเท่านั้น
เพราะมันมีช่วงช่วงแพงเกินไปกับถูกเกินไป เราหา ช่วงถูกเกินไป ใช่
กำลังจะบอกว่าอย่างหุ้นพวกนี้ที่มันมั่นคงอยู่แล้ว

ราคามันสวิง ราคามัน สวิงอ๋อ

อยู่ที่จังหวะอื มันเลยกลายเป็นว่าเนี่ยคือโอกาส

การลงทุนเนี่ยนะครับในหุ้นเนี่ยไม่ต้องเป็นหนี้ธนาคาร ค่ะ

คนที่มีปัญหาชีวิตส่วนใหญ่ติดหนี้ทั้งนั้น

เช่นอาทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องก็ต้องไปกู้ธนาคารแล้ว สินเชื่อ
หรือจะลงทุนในอสังหาบางทีก็ต้องกู้ธนาคารแล้ว กู้หมด อื

คือเราอาจจะการเงินเช่นบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน
กันออกมาก่อนเพื่อลงทุนและลงทุนในหุ้นอย่างเงี้ย

เพราะหุ้นมันมันระยะยาวมันโตเป็นสิบเท่า อยู่แล้วอืม
คือยังไงก็โตใช่ไหมคะ คือถ้าระยะยาวยังไงก็โตความ
ยกอย่างเป็นเจ้าของ ซี พี ถามว่า อีก สิบ ปี ซี พี โตขึ้นไหม โต ทุกปี อืม แต่นั้นแปลว่าอะไร ค่ะ เขา ก็ต้องโตขึ้น อืม

หุ้นเนี่ยมันได้ทั้งผลตอบแทนคือราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้น
ถูกไหมคือเงินเงินที่เราใส่ไปโตขึ้น
กับอีกอันหนึ่งอะที่คนไม่ได้มองคือปันผลมันโตขึ้นด้วย
ก็คือเหมือนกับว่าพอพอกำไรเขาได้มากขึ้นปันผลเขาก็เพิ่มให้เราด้วยมากขึ้น
ใช่ เหมือนอะไรเหมือนก็อย่างที่เทียบเลี้ยงห่านทองคำอะ อืมอื
สมมติเราเลี้ยงห่านทองคำก็เหมือนห่านทองคำนี้เป็นยกตัวอย่างเป็นบริษัท
มั่นคงบริษัทหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์ถูกไหมนะครับพอบริษัทเนี้ยมันโตขึ้นห่านมันโตขึ้น ไข่ทองคำมันก็ใหญ่ อืม ก็ใหญ่
แบบนี้เลย ง่ายๆเออก็เห็นเห็นภาพ ชัดเจน ใช่ เออแต่คนส่วนใหญ่สังเกตไหมว่าเข้าไปในตลาดหุ้นเล่นแต่เล่นสั้นน่ะ
เล่นแต่แค่เกรงกำไรว่าตอนนี้ขึ้นเทขายอะไรก็ว่ากันไปแค่ตรงนั้น
เออเหมือนคุณเข้าไปซื้อห่านไปซื้อห่านมา

เพราะเขาไม่เข้าใจภาพภาพว่าจริง ๆ แล้วหุ้น
เนี่ยให้ประโยชน์ในระยะยาวมากกว่าระยะสั้น อื
ระยะสั้นการเก็งกำไรเนี่ยโอเคก็ทำเงินได้
แต่สิ่งที่ตลาดหุ้นให้ประโยชน์จริงๆคือระยะยาว
คือว่าจะเอาเงินเร็วว่าอย่างนั้น
ใช่คนส่วนใหญ่มองแค่เงินมองสั้นๆไง
ตลาดหุ้นเนี่ยยิ่งมองยาวยิ่งรวย ยิ่งเล่นง่าย
แต่คิดคิดดูว่าคนส่วนใหญ่เข้ามากลายเป็นโจทย์คืออยากรวยทันที
มันเลยผิดผิดวัตถุประสงค์ของของหุ้น

เขาเรียกว่าอะไรจุดประสงค์จริงคือให้เล่นระยะยาว
ใช่ จริงๆหุ้นเนี่ยไปข้อ เจ็ด ให้ดูอืม
ข้อเจ็ดเนี่ยจริงๆการออกแบบหุ้นเนี่ยเขาออกแบบมาให้เพื่ออะไร
นะครับหุ้นเนี่ยข้อที่เจ็ด

หุ้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเขาออกแบบให้ให้เรา
สามารถไปเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่โดยใช้เงินเล็ก
ล็กๆเพราะบอกว่าซื้อเริ่มซื้อจากร้อยหุ้นได้ไง

เออคุณบอกโอ้โหเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยผูกขาดตลาดนะ
บอก ไม่เป็นไรคุณก็เป็นเจ้าของเขาดิอืม

นะครับดังนั้นหาจังหวะตอนที่หุ้นเขาถูกดีกว่า

เราหาจังหวะหุ้นก็ถูกเราเข้าไปเป็นเจ้าของอืม
นี่คือการออกแบบหุ้นที่เขาออกแบบมาว่า
เราเนี่ยจริงๆไม่ได้เสียเปรียบรายใหญ่

แต่เราเนี่ยหาโอกาสเรามาซื้อตอนถูกไง
แล้วเราก็ถือไปเลยเหมือนเหมือนเหมือนการเป็นเจ้าของ อื

คือบริษัทแบบนี้บริษัทที่ดีๆในตลาดเนี่ย

เพราะธุรกิจเขาต้องหาคนเก่งๆมาทำให้ธุรกิจมันโต
หน้าที่เราคือหน้าที่เราก็คือ
แค่เราเราก็ทำงานเราหาเงินมา

แต่ risk ฝากธนาคารมันศูนย์เปอร์เซ็นต์มันไม่ดี
ดังนั้นเราต้องเอามาฝากในที่ที่มันมีอนาคตมากกว่า

ซึ่งตรงนี้มันคือการลงทุนมันคือพูดง่ายๆว่า

เพราะไม่เข้าใจว่าหุ้นออกแบบมาเพื่อให้เรา รวยใน ระยะยาว ระยะยาว

วอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยปีหนึ่งอาจจะซื้อครั้งเดียว

แล้วถามว่าต้องขายไหมถ้าซื้อธุรกิจดีไม่ต้องขาย

น้องมิ้นมีห่านทองคำตัวหนึ่งน้องมิ้นจะฆ่ามันเมื่อไหร่อะ

ก็ถ้าเป็นคนส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นคืออะไรคุณซื้อหุ้นมา
จริงๆหุ้นมันดีคุณก็พอขึ้นไปนิดเดียวคุณก็ขายแล้ว

เออฆ่าทำไมไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้ยาว
คือนั้นตรงนี้สำคัญคือเนี่ย เป็นหลักการเจ็ดข้อที่เอามาฝากอืม
ซึ่ง ครับ เดี๋ยวครั้งถัดไปเนี่ยจะเอามา ค่ะ ซึ่ง
คือเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมาย่อยแล้วว่าวิธีการเลือกหุ้นเนี่ยให้มัน ง่ายๆเนี่ยมันทำยังไง อืม ใช่
ขอคำถามสั้นสุดท้ายนิดหนึ่งก่อนแล้วกัน

มิ้นเองเนี่ยไลน์ไปหาคุณแพทย์ส่วนตัวเหมือนกันว่าเราควรจะเปิดพอร์ตยังไงดี
อยากถามว่าวิธีพิจารณาง่ายเอาง่ายความเสี่ยงของหุ้น

หุ้นเนี่ยจริงๆมันเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่อยู่รอบตัวเรา

ก่อนก่อนที่จะคุยลึกขึ้นเนี่ยทำการบ้านคือ
ลองมองรอบตัวดิว่าเราอยากเป็นเจ้าของบริษัทไหน

คุณหันไปเซเว่นก็คุณก็เป็นเจ้าของได้

เดินเข้าแบงค์แบงค์กรุงเทพคุณเป็นเจ้าของได้ อืม
คุณเติมน้ำมันปตทคุณก็เป็น เจ้าของได้ดัง นั้นก็ เป็นได้หมดอืม
ต้องเริ่มทำการบ้านก่อนว่าธุรกิจไหนดี ค่ะ

ช่วงครอบครัวบัวหลวงคุณแพทย์มาย่อยให้ฟังอีกที
ว่าเล่นยังไงดูยังไงแบบไหนต้องห้ามพลาดนะคะอ่า

ได้ประโยชน์มากทุกศุกร์อยากให้มาทุกศุกร์เลยนะ
ขอบคุณมากนะคะแล้วก็วันนี้หมดหน้าที่ของมินแล้ว
มิ้นลารายการไปพร้อมกับคุณแพทย์เลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ